ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดี
หวยหกแสนที่พิศนุโลก
รางวัลที่สองนะฮะของเรืออากาศตรีเทิดศักดิ์ทองโชธ
อดีตทหารอากาศวัย หกสิบสาม ปี
ท่านก็ตามกันมาได้หลายวันแล้ว
ตั้งแต่หวยออกงวดที่ผ่านมาเนี่ย

ที่ร้านบอกอ้าวเนี่ยเอาของเขาไป
อ่าเขาให้เกินหรือจะหยิบเกินอะไรก็แล้วแต่นี่แหละนะครับ
วันนี้ครับ ทางตำรวจ ที่ดูแลพื้นที่ท้องที่นี้นะครับ
ก็คือสพเมืองพิศนุโลกพันธมตเอกทรงพลสังเกษม
ภูมิกับการสพนะครับ
บอกว่ากรณีที่เรือกาตรีเทิดศักดิ์นั้น
บอกว่าถูกรางวัลที่สองงวดหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
หมายเลขเก้าสองสามสี่เก้าหกสามใบ
เอาไปขึ้นเงินหกแสนบาทกับร้านที่ซื้อมา
แต่กลับถูกแจ้งข้อหายักยอกทรัพย์นะครับ
เรื่องนี้ตำรวจนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
ของร้านจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตรวจสอบแล้ว
พบว่าได้บันทึกภาพทับไปแล้วเพราะในช่วงวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่เรือ
บอกกับตำรวจว่าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ร้านนี้สิบสามใบ
ก็รวมทั้งสามใบเจ้าปัญหานี้ด้วย
แต่เซิร์ฟเวอร์มันลบทับไปแล้วเพราะว่าพอผ่านไปสองวัน
ก็เริ่มมีการบันทึกใหม่ในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
แต่ตอนนี้ตำรวจได้ส่งเซิร์ฟเวอร์ของกล้องวงจรปิด
ให้ศูนย์พิสูจน์หลักฐานกลางทำการกู้ข้อมูลอยู่นะครับ
ถ้าเกิดได้ภาพมาจริงเนี่ยมันก็จะเป็นหลักฐานขึ้นมาได้
แล้วก็นอกจากการตรวจสอบภาพแล้วนะครับ
ก็จะตรวจสอบเรื่องของโทรศัพท์มือถือต่าง
เพื่อจะได้คลิปเสียงในการสนทนาเอามาเป็นหลักฐานในคดีด้วย
ขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนได้ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ
ให้ไปติดต่อขอรับสลากกินแบ่งรัฐบาลห้าใบที่เอาไปขึ้นรางวัลแล้ว
กับกองสลากเอามาคืน
ของคุณเทิดศักดิ์เนี่ยเข้าไปขึ้นสามใบ

เขาคงเอาไปขึ้นแล้วบอกให้เอากลับมานะครับ
หลังจากนั้นก็จะรอผลอีกระยะหนึ่ง
เพื่อเอามาเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดีนะฮะ
ถ้ารวบรวมหลักฐานสำนวนต่างได้เพียงพอแล้ว
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องการสอบสวนพยานบุคคลนะครับพยานวัตถุพยานเอก

สองฝ่ายนะครับแล้วก็นำหลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับเข้ามาเพื่อ
พิสูจน์ให้เกิดความเป็นธรรมครับ เราจะเรียกคู่กรณีทั้ง
แต่เรืออากาศตรีเทิดศักดิ์ เมื่อช่วงบ่ายนี่ไปพบพนักงานสอบสวนมานะ
เอาหลักฐานจากการไปขึ้นเงินรางวัลไปมอบเพิ่มเติม
แล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าหลังจากนี้ไปไม่ขอให้สัมภาษณ์แล้ว

เพราะว่าผู้ใหญ่กำชับมาว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี
แต่ถ้าเป็นประเด็นพิพาทระหว่างเรื่องของการเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
เวลาคุยกับใครทางโทรศัพท์คลิปเสียงไลน์เลยต้องเก็บให้ดี

สั่งซื้ออะไรกับใครยังไงหรือเปล่าเนี่ย